เป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะคะคำว่าอุบัติเหตุ
แม้ว่าเราจะไม่ประมาทแม้ว่าเราจะไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นเมื่อไหร่
แต่มันอาจจะมาเกิดขึ้นกับเราได้ ใช่
กล้องวงจรปิดนะคะที่อำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทองค่ะ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะเป็นภาพอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากรถกระบะเฉียวชนรถเก๋งที่สี่แยกนู้นประมาณหนึ่งร้อยเมตร
แต่รถเก๋งนี่หมุนมาค่ะสะบัดมา
มาถูกคนที่กำลังส่งของเข้าร้านนะคะยืนอยู่ริมถนนนะคะ

เนี่ยค่ะอุบัติเหตุเกิดขึ้นตรงสี่แยกแต่รถเก๋งเนี่ยพุ่งมาทางนี้ค่ะ
โอ้โหสะบัดเข้ามาชนเต็มแรงค่ะ เนี่ยค่ะมาชนคนที่กำลังขนของจากรถอะค่ะ
ลักษณะรถส่งของอะนะคะ ขนของจากรถไปเข้าร้านโอ้โ
คุณผู้ชมมาให้ดูอีกครั้งนะคะนั่นเป็นรถกระบะพุ่งชนท้ายรถเก๋งก่อน
รถเก๋งสะบัดมาพุ่งชนแบบนี้ค่ะ คนที่ถูกชนชื่อว่านายวินัยชะแล่มพักอายุห้าสิบหกปีนะคะ
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สี่แยกบ้านเก่าหมู่ที่สองตำบลสามโก้อำเภอสามโก้
ห่างจากจุดที่ผู้ชายคนนี้ถูกชนประมาณหนึ่งร้อยเมตรส่วนคันต้นเหตุเนี่ยเป็นรถตู้ทึบสีขาว
รถกระบะโตโยต้าตู้ทึบสีขาวเฉียวชนท้ายรถเก๋งรถเก๋งเสียหลักพุ่งมาชนนายวินัยซึ่งกำลังถ่ายสินค้า
กระโดดวิ่งหนีแต่ก็ไม่ทันนะคะได้รับบาดเจ็บสาหัส
ส่วนรถเก๋งคันสีขาวยังไปชนกับรถจักรยานยนต์สีฟ้าอีกสองคัน
คนขี่รถเก๋งเป็นผู้หญิงค่ะอายุยี่สิบสามปีเจ็บสาหัสเหมือนกัน
ส่วนรถกระบะตู้ทึบสีขาวที่เฉียวชนรถเก๋ง
เสียหลักไปเฉียวชนกับรถกระบะอีซูซูสีขาวอีกคันโอ้โหอุบัติเหตุซ้ำซ้อนหลายครั้งหลายตอนทีเดียว
และครั้งนี้มีรถจักรยานรถยนต์เสียหายสี่คันได้รับบาดเจ็บไปสองคน
รถจักรยานยนต์เสียหายอีกสองคัน แต่ถือว่าภาพความรุนแรงที่เกิดขึ้น
ไม่มีผู้เสียชีวิตนะคะเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะค่ะ
ตำรวจสพสามโก้เข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุพร้อมดูภาพจากกล้องวงจรปิด
รวบรวมพยานหลักฐานดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ เนี่ยจอดรถอยู่ดีๆนะคะ
ก็มีรถมาชนจนเกิดอุบัติเหตุ ค่ะ